โอ้โหเก่งกันทั้งคู่เลยครับเก่งมากวันนี้ไม่ร้อง ใช่ครับ
ใช่ก็จริงแล้วก็ เมื่อก่อนนี้ผม
ขึ้นนะครับแล้วก็ มีตั้งแต่คราวก่อนนะครับแต่ว่าผมรู้กระชั้นชิด
นิดนึงเลยไปไม่ทันนะครับคราวที่แล้ว พลอยเขาก็เลย

ใจเด็กๆหน่อยครับ สงสัยมีผล

อ๋อไม่ครับ

เจอที่นี่ครับ ใช่ครับใช่พลอย แต่ครั้งนี้พี่พลอยชวนมา
ชวนมาครับ ผมว่าไม่ต้อง

เขาอยู่ครับ อะไรนะ
ออกสื่อพร้อมกันครั้งแรก พร้อมกันครั้ง
ตั้งแต่ตั้งแต่ปี
เรื่องมาใช่ครับ ตั้ง

ครั้งแรกที่ออกสื่อกันครับ อ่าครับก็

วันนี้เหรอครับวันนี้ไม่ครับก็
ถึงแล้วก็ช่วยกัน ช่วยกัน

นิดนึงแล้วก็ ขึ้นไปซ้อมกันเสร็จก็ต้อง

เตอร์งอแงเพราะว่าง่วงนอนเสร็จแล้วก็ลงมาแล้วก็ช่วยกัน
เปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างนี้ครับของพลอยเขาก็ต้องแต่งหน้าด้วย
ผมกับพี่เลี้ยงก็ช่วยกันเปลี่ยนเสื้อผ้ากับพาเด็กๆไปแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับก็ พลอยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเขาเราเห็นแววตาหรือเราได้คุยกันอะไรยังไงไหมคะ กับพลอยอะค่ะ ที่แบบนี้เรามาด้วย หมายถึง ผมผมอะไรครับ จริงๆแล้วก็
พ่อแม่เนี่ยแหละครับ ครับ เป็นอะไรนะครับ
จริงแล้วมันก็ผมว่า ด้วยจังหวะก่อนหน้านี้ครับ
อาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ลงตัวแล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะมาแบบว่ามาช่วยได้ขนาดนี้อย่างนี้ครับ
ตอนนี้พอทุกอย่างมันเบาลงแล้วก็พื้นที่มันก็มีเยอะขึ้นนั่นแหละครับ
ที่จะช่วยกันทำหน้าที่ได้ดีที่สุด
ครับ เรียกว่าเหมือนต่างฝ่ายต่างอ่อนลงเลยพี่
ใช่ครับใช่ก็ผมว่าจริงแล้วด้วยเวลาอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ หลายความรู้สึกอย่างนี้ครับที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อย่างสมมุติพลอยเนี่ยตอนนี้ถ้าเขาดูคนเดียวเขาก็เหนื่อย
อย่างผมเนี่ยพอห่างยิ่งนานก็ยิ่งคิดถึงอย่างนี้ครับ
ผมว่ารวมแล้วก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ต่างคนต่างอ่อนลง
และในที่สุดเนี่ยก็ พอมาคุยกันก็คือเราก็ทำเพื่อลูกกันแหละครับ ขนาดไหนครับในหนึ่งสัปดาห์ที่แบบเรามีโอกาสได้เจอลูก
จริงแล้วก็สักพักหนึ่งอะครับสักพักหนึ่งแล้วที่ผมได้เข้าไปเจออะไรอย่างนี้ครับ

บ่อยมากขึ้นแค่ไหน จริงแล้วก็ถ้าว่างก็เข้าไปครับเข้าไปเรื่อยครับ
อย่างสองวันที่แล้วก็เข้าไปสามวันที่แล้วก็เข้าไปอย่างนี้ครับ
ก็แล้วแต่ถ้าผมว่างผมก็เข้าไปครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าสมมุติพลอยเขาติดตารางต้องบินอะไรอย่างนี้
ก็คืออาจจะเป็นจังหวะที่เขาต้องการคนมาช่วยมากกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ตอนนี้ก็พยายามคุยกันบ่อยว่าจะให้ผมไปช่วยวันไหนบ้างอย่างเงี้ยครับ

เป็นยังไงบ้างพี่ความรู้สึกของความเป็นครอบครัวมันกลับมาอีกครั้ง ความรู้สึกครอบครัวแหละครับก็
จริงแล้วก็คือมันต้องอธิบายไงครับ
อ่า อย่างที่ว่าคือผมกับพลอยผ่านอะไรกันมาเยอะครับ
แล้วก็บางอย่างมันก็ยังต้องคุยกันอยู่ยังต้องเคลียร์กันอยู่อย่างนี้ครับ
แต่ว่า จริงแล้วเหมือนกับว่า สิ่งที่มันเป็นมันเป็นประเด็นสำคัญสุดอย่างนี้ครับ
ประเด็นหลักตอนนี้ก็คือเรื่องของลูกอย่างนี้ครับ
ซึ่งพอเห็นตรงกันตรงนี้ทั้งคู่นี่ก็เหมือนกับว่ามันก็ง่ายขึ้นที่จะมา อ่า
คุยเพื่อเคลียร์อย่างเงี้ยครับ อย่างหลายคนก็เห็นความสัมพันธ์เป็นทิศทางที่ดีที่ดีขึ้น ครับใช่
คือจะถามว่าอะไรล่ะ ความเข้าใจหรือแบบ

เหมือนกับว่าต่างคนต่างยอมรับในสิ่งบางอย่างที่เราได้ผ่านกันมา
ครับแล้วก็ แทนที่แทนที่เราจะใช้เวลามานั่งทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ครับก็
เราก็มาใช้เวลาแบบว่าโฟกัสที่จะ สร้างอนาคตที่ดีให้กับลูก

ด้วยสถานการณ์ที่มีทั้งพ่อทั้งแม่

อะไรเงี้ยครับ โอกาสที่จะกลับมาเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาในทุกวัน ก็

ผมว่าเหมือนพลอยเขาก็เคยพูดเอาจริงแล้ว
มันก็เหมือนกับว่ามันก็น่าจะเลยจุดไปแล้วนะครับ
แต่ว่า ในที่สุดเนี่ยครับถึงแม้พ่อแม่จะอยู่ด้วยกันไม่ได้
ผมว่า มันก็ยังลืมไม่ได้ว่าหน้าที่พ่อหน้าที่แม่เนี่ยแหละครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นมันก็พอดีมันเข้ามาจังหวะที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มแบบ
เบาลงทั้งคู่มันก็เลยมีโอกาสที่จะทำหน้าที่ได้เต็มที่อย่างนี้ครับ
การที่แบบที่ปีเตอร์มีภาพกับลูกอะไรตอนนี้มันช่วยลบภาพภาพข่าวเสียเก่าๆได้ไหมครับ
คือจริงแล้วเนี่ยมันบางคนก็บอกว่า บางคนก็จะบอกว่า
เหมือนเหมือนผมทิ้งลูกทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงแล้วมัน
ผมไม่เคยผมไม่เคยคิดจะทิ้งลูกอยู่แล้วครับผมรักเขามากแล้วผมคิดถึงเขาเสมอมาตลอดอย่างนี้ครับ
แต่ว่าจังหวะที่มันจะคุยกันตอนนั้นเนี่ยคือเด็กก็เล็กกว่านี้เด็กเล็กกว่านี้เนี่ย
ก็คือก็ต้องดูเขามากขึ้นหมายถึงว่าเราจะแยกไปคุยโดยที่ปล่อยเขาก็ไม่ได้อย่างนี้ครับ
แล้วก็พอมันจะคุยอะไรที่มันซีเรียสอย่างนี้จะมีความคิดเหมือนกันว่าเราไม่ควรจะทะเลาะกันต่อหน้าเด็ก
ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องที่ชวนทะเลาะเนี่ยบางทีมันก็ไม่เหมาะสมที่จะมาคุยต่อหน้าเด็กอย่างนี้ครับ
มันถึงจุดหนึ่งตอนนั้นที่เหมือนกับว่าผมเลือกที่จะถอยเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันตอนนั้นมันไม่เข้ากันนะครับ
แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าทิ้งนะครับผมไม่เคยคิดจะทิ้งแล้วก็ตอนนี้นะครับมันก็เป็นจังหวะที่ว่า ตอนนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสได้กลับเข้ามาอีกทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ช่วงที่ผมหายไปเนี่ยผมจริงแล้วไม่ได้หายครับแค่ถอยไปเฉย
คาดหวังหรอกครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรครับจริงแล้วผมแค่ดีใจมากที่ตอนนี้ต่างคนต่างเบาลง
เพราะว่าผมได้เจอลูกอะครับอันนี้อันนี้คือเรื่องที่สำคัญ
มันอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าจริงแล้วมันก็ ผมเข้าใจนะ
แล้วก็เนี่ยผมก็เคยบอกว่าจริงแล้ว การที่เลือกที่จะถอยตอนนั้นน่ะ
มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากแล้วผมรู้ว่าอะไรต้องตามมากับการถอยเนี่ยแหละครับ
โดยเฉพาะผมนี่เป็นคนที่จริงแล้วผมจะไม่ก็น่าจะรู้กันอยู่ผมไม่อธิบายรายละเอียดของ
เรื่องราวส่วนตัวในครอบครัวอยู่แล้วมันก็มันก็เป็นเรื่องราวส่วนตัวของครอบครัวนี่แหละ
ซึ่งพอผมไม่อธิบายเนี่ยคนก็ตั้งคำถามพอตั้งคำถามเนี่ย
ก็มีการตีความพอตีความไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีผลกับงานแน่นอน
แต่ว่าจริงแล้วผมก็เลือกที่จะใจเย็นแล้วก็รออย่างนี้ครับ
มากกว่าตอนนั้นอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งอย่างที่ว่ามันมันก็ใช้เวลานานกว่าที่คิดนะครับแต่ว่าดีใจมากที่วันนี้มาถึงจุดนี้ครับ

จริงแล้ว มันมี คือถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่มันเข้ากันเลยเนี่ยคงไม่ได้แต่งงานกันแต่แรก
เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรบางอย่างเนี่ยที่มันที่มันเข้ากันได้เนี่ยครับก็เป็นเหตุผลที่ผมคิดว่า
ผมหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยก็คงกลับมาเป็นเพื่อนกันได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ในเรื่องราวที่มันอยู่ด้วยกันเลยอะไรเงี้ย
ก็เหมือนกับมีหลายๆอย่างที่ที่มันก็คอนฟ lict ตอนนั้นนะครับแล้วก็ มันก็พามันก็พากันเป๋เนี่ยแหละครับในตอนนั้นซึ่ง
นั่นแหละครับในที่สุดมันก็ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องถอยอะครับ
ปีเตอร์ค่อนข้างสภาพจิตใจดีขึ้นด้วยไหม
ด้วยอยู่แล้วครับเพราะว่าคุณลองคิดดูลองคิดดูว่าคุณมีเด็กอ่อนเนี่ยครับนะครับแล้วก็ บางอย่างมันไม่ลงตัวแล้วแล้วมันอยู่
ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันอยู่กันไม่ได้เนี่ยและมีความรู้สึกว่ามันควรจะถอยเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจเนี่ยตอนนั้นมันมันมันแย่มากอยู่แล้วครับมันแย่มากๆแต่ว่า แต่ผมเชื่อว่าด้วยเหตุและผลที่ที่ผมมีเนี่ยก็ ตอนนั้นนะครับจนถึงทุกวันนี้ผมคิดว่า
ถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นอย่างนี้เนี่ยบางทีอาจจะต้องถอยมาแล้วก็ตั้งหลักใหม่อย่างนี้ครับเพื่อจะทำหน้าที่พ่อแม่ได้ดีที่สุด
แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองคนเนี่ยมันมันอาจจะต้องแยกประเด็นนิดนึงครับเพราะว่ามันต้องจำเป็นต้องนึกถึงลูกก่อนนะครับ
ที่ก่อนหน้าที่มีข่าวว่าจะจะหย่าจะหย่าเนี่ยคือไม่หย่าแล้วใช่ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วมันก็ยังคุยกันอยู่ครับแต่ว่าเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ ตอนนี้เนี่ยที่ที่พยายามคุยกันเยอะๆแล้วก็ที่ที่มันสำคัญที่สุดก็คือเรื่องลูกจะทำยังไงแล้วก็อย่างนี้ยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือเราจะคุยกันเรื่องลูกซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยครับ แต่เรื่องเรื่องหย่าก็เป็นเรื่องที่คุยคุยค้างๆอยู่ครับก็อาจจะอยู่ที่จังหวะอะไรเงี้ยครับเดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีครับ สรุปไม่ได้ว่าจะหย่าไม่หย่าอะไรยังไง ก็ก็น่าจะ เห็นพลอยก็บอกว่านั่นนะครับเดี๋ยวเราลองหา
ที่มันจะหย่ากันได้อะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจัดการเรื่องลูกให้เรียบร้อยก่อนให้ลงตัวให้อะไรเงี้ยก่อนนะครับ แพนเตอร์กับพูม่าถือว่าติดพี่ปีเตอร์ไหมครับรอบนี้ ติดพี่ปีเตอร์หนักไหมครับแพนเตอร์กับพูม่า อะไรนะครับ ก็ถ้าไม่ง่วงครับถ้าง่วงเนี่ยจะวิ่งหาแม่หรือพี่เลี้ยงอ่าพอมีพลังเนี่ยมาปีนผมเต็มตัวสองคนเลย เล่นไม่ไม่ถึงสิบนาทีนี่เหงื่อแตกแล้วแรงเยอะมากทั้งคู่ครับ พี่บอยครับวันนี้เหมือนแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเนาะเป็นไงบ้าง จริงๆไม่ได้นัดกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าจะมานะคะแค่บอกเขาเพราะว่าครั้งที่แล้วบอกเขาช้าไป
เขาก็เลยมาไม่ทันแต่ว่าอันนี้ก็นัดไว้อยู่แล้วว่าจะมา
ก็เลยเขาก็โอเคเขาก็เคลียร์คิวมาแล้วก็มาให้กำลังใจลูก
แล้วก็ในฐานะที่เขาเป็นนายแบบเก่าอะไรอย่างนี้เขาก็ให้ทริคลูก
เรารู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาแบบว่า ก็คุยเรื่องที่มันเป็น
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นการเป็นงานมากกว่าเกี่ยวกับแบบเรื่องการที่จะเดินไปข้างหน้า
จะต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีนอกเรื่องไม่พยายามนอกเรื่องค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ปีเตอร์มาให้กำลังใจ เออวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็แฮปปี้แทนลูกอะนะคะที่อย่างน้อยแบบคือแต่ปกติเนี่ยมันก็จะมีแค่พลอยอย่างเดียว
พอคราวนี้มีคุณพ่อเขามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงแบบมั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าเขาจะมาไหมคะวันนี้ ก็เอ่อก็เพิ่งคุยกันเมื่อตอนเช้า
เพิ่งลงมาจากสิงคโปร์เมื่อตอนเก้าโมงสิบโมงพลอยก็เหมือนเขาโทรมาถามบอกว่า
เออเนี่ยมันที่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงเพื่ออ้าวมาเหรออะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงนะคือมันมีมันมีเหตุการณ์มันมีแบบเรื่องราวที่
ทำให้มันจะต้องต้องคุยแล้วก็ทางเขาก็เปิดใจที่เขาจะพร้อมที่จะคุย
กับเราด้วยอะค่ะก็เลยมันก็มันก็นานไหมมันก็ประมาณตั้งแต่ประมาณเดือนเริ่มเดือนที่แล้วอะค่ะค่ะ เรียกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์หลายๆอย่างมันดีขึ้นไหมคะ ก็ยัง
พยายามติดตามกับชีวิตลูกมากขึ้น

ว่าที่เขากลับมาเพราะว่าเขาไม่มีงาน
ก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ

แต่ว่าในส่วนที่ว่าไม่มีงานอันนี้

นี่คือเรากลัวว่าเหมือนเขาจะจะดีแล้วก็แตก พลอยโดน

เรื่องแบบว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเขามาแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปอีกอะไร
คือตอนนี้ก็พยายามแบบกับตัวเองเนี่ย

เราแค่อยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันพอ
แล้วก็ว่าโอเควันนี้เขากลับมาดี
แต่ว่าเราไม่พยายามใส่อารมณ์มาก
อะไรมากเนี่ยพอวันหนึ่งมันหายไปมันทิ้งไปอย่างนี้

มาครั้งนี้เขาให้สัญญาหรือว่ามีความอะไร

ขอการกระทำที่มันมั่นคง

ว่าเขาควรจะมีพ่อหรือไม่มีพ่อคือการที่เขามีวันนี้
แต่ไม่มีวันหน้าก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเนี่ย

เกิดวันหนึ่งถ้าเผื่อเรากีดกันเขาขึ้นมาอย่างนี้
แล้วลูกมาบอกว่าแม่นั่นแหละเป็นตัวการที่ทำให้ผมไม่มีพ่อ
อันนั้นวันนั้นพลอยไม่รู้จะตอบลูกยังไง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราให้โอกาสที่เขาจะมีตรงนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็อนาคตจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองดูอีกทีค่ะ
ความคิดที่จะหย่านี่มีอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่จะหย่า
เพราะว่ามันยังมีเรื่องอะไรที่ต้องตกลงกันเยอะ
เพราะว่าอย่างอนาคตอย่างนี้ก็ยังมองอยู่ว่า
การที่ลูกจะไปเรียนต่อที่เดนมาร์กอะไรอย่างนี้
แล้วก็คือถ้าเผื่อว่าเขายังมีแบบความสัมพันธ์เป็นพ่อเป็นลูกกันอยู่
อะไรที่มันพลอยผ่านมาเนี่ยมันมันค่อนข้างทำให้พลอยความรู้สึกมันตายด้านไปหมดแล้วนะคะ
ความรู้สึกเก่าคือคือมันเจ็บจนจำมันฟังใจไปแล้วอะไรอย่างนี้

แต่ตอนนี้ไม่ได้รักไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงเขาแล้วใช่ไหมคะพี่ อ๋อไม่ไม่เขา
เราไม่ใช่ของใครและใครก็ไม่ใช่ของเรา
เพราะฉะนั้นก็อยากทำอะไรก็เต็มที่เลยค่ะ และตอนนี้ก็ให้ความเป็นเพื่อนซึ่ง
ก็พยายามจะให้ความเป็นพ่อของลูกอะค่ะ
คำว่าเป็นเพื่อนมันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันยังยากสำหรับพลอยอยู่นะ
แต่ว่าก็ก็พยายามค่ะจะได้คุยกันง่ายหน่อยค่ะ
พี่พลอยอยู่ด้วย พลอยอยู่ตลอดค่ะแต่ว่าวันไหนที่ไปบินอย่างเงี้ยแล้วบางที

เอาเลยแหละ ต่อได้ค่ะ
ว่าแบบเขาก็อยากเป็นเพื่อนที่ดีกับพี่พลอยในอนาคตอะไร
ก็วันหนึ่งก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้
แต่ว่าด้วยความสนใจหลายอย่าง

เขาชอบมอเตอร์ไซค์พลอยไม่ชอบมอเตอร์ไซค์

คือเป็นเพื่อนกันมันก็ต้องมีอะไรที่มันจูนติดกันบ้างอะไรอย่างนี้

พยายามจะผลักให้ลูกอยู่กับพ่อเยอะ
เพราะว่าอย่างแพนเตอร์อย่างนี้เขายังจำได้
อย่างน้อยเขามีพ่อนะแล้วคนนี้คือสมาชิกในครอบครัวเรา
อะไรอย่างเงี้ย พี่พลอยได้เรียกร้องหรือว่าแบบค่าเลี้ยงดูหรือว่าอะไร
เอ่อก็ให้เขาพร้อมที่จะให้ก่อนดีกว่าค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็พยายามทำก่อร่างสร้างตัวอยู่อะเนอะ
แล้วก็ช่วงนี้พลอยก็ยังแบบพอถูไถตัวเองไปได้ค่ะ

ค่ะ ยังไงพี่พลอยก็ได้เท่านั้นไม่ซีเรียส ก็ก็ก็

ก็ดีค่ะก็รับ ค่ะ กับเตอร์แบบจริงจังไหมคะพี่พลอย
เรื่องค่าใช้จ่ายเหรอคะ
ก็เราก็แบร์มือบ้างแต่ว่าก็ ก็ อย่างที่เขาบอกอะนะคะ
ช่วงนี้เขาก็ยังไม่ค่อยลงตัวกับการงานของเขาเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเราก็คือนะจะไปแย่งชิงอะไรกันมา
มันก็ไม่มีอะไรที่มันดีอะค่ะก็พยายามจะขายของส่วนตัวเขา
ไม่ใช่ ก็พยายามจะก็ทำอะไรที่ดีที่สุดนะคะที่ตัวเองทำได้
ก็ไม่อยากไปหวังพึ่งใครอะค่ะตอนนี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดูไทยรัฐทีวี